หนึ่งนะฮะใครใครหยุดเถอะเชื่อเรา
ไข่คือไข่ไม่ใช่ไข่ไก่ที่ราคาราคาสูงแล้วก็หยุดเถอะนะ
ลุงไข่ฮะเป็นคุณลุงวัยห้าสิบเอ็ดปีเข้าไปขโมยตัดผลปาล์มในสวนของชาวบ้าน
ชาวบ้านก็แจ้งตำรวจตำรวจก็ตามจับฮะลุงไข่ไม่ยอมเลยฮะ
ถือเขียววิ่งหนีไปนู่นจนมีคนบอกว่า
ใครใครอยู่เธอยอมให้จับซะโดยดี

วางลงไป ไป วางเดี๋ยวระวัง วางไป
ใกล้มาใกล้มาใกล้มาเลย ไปจับของลูก ใกล้
เชื่อเรา ใคร เชื่อเรา ว่างว่างว่าง
มามาเคยบ้าไปแล้ว

ลุงไข่หรือนายไข่หรือนายโกมลวิบูลสินอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะกำลังหนีการควบคุมตัวของตำรวจนะฮะ
ซึ่งตำรวจสพศิชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็คนดูแลสวนปามพยายามเกลี้ยกล่อมนะ
เพราะลุงเขาถือเคียวเหล็กต่อด้วยไหม
ไผ่ยาวแบบนี้เลยเดินไปเดินมา
แล้วก็ไม่ยอมที่จะให้ควบคุมตัวไม่ยอมคืนผลปาล์มนะครับ
คือลุงไข่มาตัดผมผลปาล์มน้ำมันภายในสวนของคนอื่นเขา

แล้วก็เมื่อลุงไข่เห็นตำรวจก็พยายามเดินหนีตลอดเวลา
แล้วก็ตะโกนนะห้ามเจ้าหน้าที่เข้าใกล้โดยเด็ดขาด

ให้ลุงไข่ลุงไข่ไข่นายไข่วางลงหยุดเถอะหยุดเถอะนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็กลัวว่านายไข่จะใช้เคียวเหล็กทำร้ายเจ้าหน้าที่
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังตัวต้องค่อยเดินตามไปนะฮะ
ระหว่างนั้นลุงไข่ก็เริ่มหมดแรง
แล้วก็ยอมให้จับแต่โดยดี
นะครับนายไข่รับสาภาพบอกว่าก่อเหตุตัดผลปาล์มน้ำมัน
สวนแห่งนี้มาหลายครั้งแล้วคือขโมยมาหลายครั้งแล้ว

แต่สุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มพร้อมของกลางนะฮะ

แล้วก็ผลปาล์มน้ำมันที่ตัดไว้แล้วสี่ทลาย

ตำรวจก็ควบคุมตัวลุงไข่

ไปดำเนินคดีที่สพศิชนต่อไปนะครับ